ร้อนคุณคุปตนันแต่ว่าบางพื้นที่ภาคเหนือเขาบอกหนาว
ใช่ ตอนเช้าเชียงใหม่เชียงรายเนี่ยเขาบอกหนาวกันอยู่ ตอนเช้า

คนอีสาน มามาถามใน Facebook เอ๊ะตอนนี้มันหน้าฝนหรือว่าหน้าร้อนจะหนู แตกต่างนะ เอางี้
ตอนนี้คนเหนือบอกว่าหน้าหนาวคนอีสานบอกว่าหน้าฝน คนภาคกลางบอกว่าหน้าร้อน คนภาคกลางบอกว่าเอ๊ะทะเลทรายหรือเปล่าตอนนี้ เออนั่นสิอะสวัสดี
สวัสดีทั้งสองท่านนะครับแล้วก็สวัสดีคุณผู้ชมทางบ้านด้วยสภาพอากาศตอนนี้ก็
มีความแตกต่างกันเมื่อวานขับรถมอเตอร์ไซค์กลางแดด

ภาพอากาศหลังจากนี้ต้องติดตาม
เพราะว่าเข้าสู่ช่วงใครที่จะวางแผนไปท่องเที่ยววันหยุดสัปดาห์

ภาพอากาศเนี่ยนะครับต้องบอกว่าสุดสัปดาห์นี้
อาจจะต้องระวังใครที่จะไปภาคอีสาน

เป็นฝนที่เกิดจากพายุฤดูร้อนมาอีกแล้ว

จากระบบพยากรณากาศของไทยรัฐทีวีก่อนนะครับ
นี่คือภาพถ่าย

อ่า เออตาก ข้าวไปแล้วกันอ่า นะฮะอ่า หมูแดด เดียวหมูแดดเดียว
กลางก็ยังคงมีเมฆบางส่วนนะครับ
หลังจากนี้เป็นต้นไปจะสังเกตว่าภาคเหนือยังคงยังคงนี่
สีฟ้าน้ำเงินเนี่ยคืออากาศเย็นจากบริเวณแถวฮิมาลัย

จึงทำให้ภาคเหนือเช้าค่ำเนี่ยอากาศยังคงเย็นๆสบายๆตอนกลางวัน

สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยมีคนรายงานมาว่าที่ดอยอินทนนท์
ต่ำสุด เจ็ด องศาเซลเซียสยัง หนาวอยู่นะครับดังนั้นเชียงใหม่เนี่ย อ๋อครับ
เชียงรายบางจุดบางพื้นที่ช้อนเช้าอากาศ สิบสี่
แต่ว่าตอนกลางวันสามสิบกว่าอุณหภูมิต่างกันยี่สิบองศา
ต้องระวังเรื่องของระบบหายใจเกี่ยวกับการแพ้อากาศด้วย
ตอนกลางวันยังคงร้อนละอุนะครับพื้นที่สีม่วงกินพื้นที่เป็นวงกว้าง
ตอนกลางทั่วทั้งประเทศเป็นสีแดงก็คือร้อนจัด
ตอนนี้เนี่ยพม่ากำลังจะใกล้เข้าถึงแล้วแหละ
แต่ว่าเรานำไปกว่า สามสิบเก้า องศาเซลเซียส

แถวฝั่งตะวันออกเนี่ยค่อนข้างร้อนเพราะว่ามีภูเขาบังลมไว้อยู่
ดังนั้นความชื้นบริเวณดังกล่าวเยอะนะครับ
หลังจากนี้อุณหภูมิยังคงทรงนะครับ
ยังคงร้อนละอุแบบนี้โดยเฉพาะบริเวณฝั่งตะวันตก

วันนี้มีฝนหลายจุดเลยทีเดียวที่ต้องระวังนะครับ

ในบริเวณพื้นที่ตอนกลางของประเทศเนี่ย
เป็นพื้นที่ที่คาดการณ์ว่าวันนี้จะมีฝน

ภาคอีสานตั้งแต่บริเวณตอนกลางไล่ลงมา

บนราชธานีร้อยเอ็ดอุบลราชธานียังมีโอกาสตกนะครับ

ในช่วงสายวันนี้ระวังกันหน่อยนะครับ

ยังคงตกอยู่บริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนล่าง

โอกาสตกจะเขยิบเข้ามาบริเวณตอนกลางและกรุงเทพมหานครอาจมีโอกาสตกนะครับ
บริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนบนก็มีโอกาสตก
นี่คือสถานการณ์ฝนที่จะเกิดขึ้นในวันสองวันนี้
แต่ว่าอย่างที่บอกไปแล้วครับว่าในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์เป็นต้นไปนะครับ

มีการประกาศเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ

ภาคอีสานภาคตะวันออกครับจุดแรกเลย
นี่วันเสาร์

ใครไปที่ภาคกลาง
ในช่วงตั้งแต่วันที่
ภาคกลางภาคเหนือ

ปิดท้ายที่กรุงเทพมหานครเช่นเดียวกันครับ

หิมะที่เกิดขึ้นที่สหรัฐอเมริกา

เป็นช่วงฤดูหนึ่งเป็นฤดูที่
ดอกซากุระที่อเมริกากำลังบานสะพรั่งเลย

ซากุระที่บานอยู่แล้วไปเจอพายุหิมะ

ก็เริ่มที่จะผลิดอกค่ะ เพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยวแล้วนะคะ
หลังจากที่เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยหลายคนมีความกังวลค่ะ
ดอกซากุระนั้นนะคะก็เริ่มที่จะผลิดอกแย้มดอกบานแล้วค่ะ
และในวันนี้เองค่ะแม้ว่าอุณหภูมินั้นจะติดลบก็ตามนะคะ
แล้วก็มีลมแรงก็ตาม แต่ก็ยังคงมีนักท่องเที่ยวนั้นทยอยเดินทางมา
เก็บภาพความประทับใจอย่างต่อเนื่องค่ะ
ที่จะบอกว่าอเมริกานั้นได้ก้าวเข้าสู่สำหรับฤดูดอกไม้ผลิ
อย่างเต็มที่แล้วนะคะ รวมถึงค่ะ ทุกคนที่แห่มาชมที่นี่
แล้วก็มีการคาดการณ์ค่ะว่าสำหรับในปีนี้นะคะ
ให้ทุกคนได้เก็บภาพความประทับใจในปีนี้กันภายในวันเสาร์นี้ค่ะ
นี่ก็คือทั้งหมดค่ะที่นำมาให้ชมกันนะคะ